ข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคยรอดแรงละแต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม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
อาชีพอย่างพวกเฮาน่ะคันขาดจรรยาบรรณมื้อใดนะก็จบทันที
ความดีกับความซัวมันก็แค่พลิกฝ่ามือ

จอยแน่ใจนะว่าจะช่วยพี่แฉขบวนการเจ้าหนี้โหด call center

เคยเห็นหม้องใด

คนอื่นเขาก็เอิ้นว่าว่าคือณเดชน์

กิน มันคือยาแก้เมารถ

รถ

น

ใครคะ
ใครคะ ซอเอง

โอ้ โอ้ย
ชื่นใจจริงๆ

อีก นี่ปล่อยเธอมาคนเดียวได้ยังไงก็ไม่รู้

และอีกอย่างนะคะ หนูนิดมีอาวุธพร้อมมาก
นี่นี่นี่นี่

เออหนูนิดเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ

หนูนิด

มาออกกองถ่ายแฟชั่นเจ้า

แม่ก็อย่าลืมดูแลตัวเก่าดีๆเน้อ

โกหกอะไรคะ ไม่มี
ซ้อรู้นะว่าแม่เธอไม่อยากให้เธอมาเป็นนักข่าวหรอก
ซอ รู้จักแม่ของหนูด้วยเหรอคะ

ฉันถึงได้รู้ไงว่าแม่เธอไม่มีทางยอมให้เธอมาเป็นนักข่าว
แล้วก็ต้องเสี่ยงอันตรายเหมือนพ่อเธอ
ซ้อ หนูนิดขอร้อง ซ้ออย่าบอกแม่ของหนูนิดเลยนะ
งั้นเธอต้องบอกฉันก่อน ว่าเป้าหมายที่แท้จริงที่เธอมาเป็นนักข่าวเนี่ยเพราะอะไร
เพราะพ่อของหนูหายไปในป่านั่น
ในป่าที่ทุกคนบอกว่าเป็นป่าอาถรรพ์
หนูนิดไม่เชื่อหรอกนะคะ ว่าบนโลกใบนี้จะมีป่าอาถรรพ์บ้าบออะไร
หนูนิดมั่นใจค่ะว่าพ่อของหนูนิด ไม่ได้หายไปในป่านั่นแบบปกติแน่นอน

มันเป็นบันทึกของพ่อค่ะ ก่อนที่พ่อจะหายไปในป่า หนูนิดต้องหาความจริง มาพิสูจน์ให้ได้
หนูนิดจะทวงความยุติธรรมคืนให้พ่อให้ได้ค่ะ

คะซอ

พง พง ไป
มันอยู่ไส ไม่ไม่ไม่มีอะไรพี่คือผมแค่จะบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปหามันแถวนี้แล้วพี่อะสลับมาอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเกิดผมมีอะไรผมโทรหาพี่พี่ต้องรีบออกมาหาผมเร็วแค่
โอ้ยกูตกใจเบิดมึงก็ปลุกแห้งคักโพด

ไว้ใจสรพงษ์เฮงมีได้
บ่ต้องย่านบ่ต้องห่วง ฝากด้วยนะพี่

ผม ตกใจไปเลย
หม่องนี่ที่ไหนวะพี่

แล้วพี่อะซื่ออะไรครับ

ซื่ออย่างเท่เลยอะอุ้ย เฮ้ย

แถวและย่างกันมาเงียบๆ

สิ เฮ้ย

บอกยิ่งใส่แตกเลย ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
เฝ้ามันไว้ เฮาสิไปเบิ่งทางพุ่น บ้านแบบ
โอ้ย จะโทรมาทำไมตอนนี้วะเนี่ยเฮ้ยมึงเลือกจังหวะโทรที่ดีเหลือเกิน
คุยขอละอย่าเพิ่งโทรมาเลย โอ๊ยโอ๊ย หยุดโทรมาเถอะครับเพี้ยน สนับสนุนโดย ดื่มแลคตาซอย

แอมพูโสมดำ รับสมัครตัวแทนวันนี้ นิสสันนาวาร่า Black Edition
แต่เดี๋ยวอย่าบอกนะ ว่าแกลาออกจากตำรวจเพื่อมาเป็นนักข่าวอะ
พวกนี้เราจะเพี้ยนๆนิดนึง ไม่หรอกวะ น่ารักดี จะเข้าอะไรเข้าอะไรก็สืบหาได้หมด สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย แอทแทก Easy หอมด้วย ยาอมกำกิกเพียงขับเสม

กล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
พี่ดำรีบไปเถอะเดี๋ยวตำรวจมา

Go!

เข้าแถวให้ดี ครับ มา ครับ
เฮ้ย พี่พงษ์โทรมา

พี่ ฮะ

ซ้อมารับผมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมส่งโลไปให้
ไอ้พงษ์ ไอ้พงษ์
ไอ้พงษ์ ไอ้พงษ์ ไอ้พงษ์ ไอ้พงษ์

แล้วไปทำอีท่าไหนถึงโดนจับมาเนี่ย
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตอนนั้น ข้อยไปจอบ จอบเบิ่งซุมมัน
แต่ข่อยก็รู้สึกถึงอีหยังบางอย่าง ยังไง เล่ามาสิ

ม อะก็รีบเล่ามาสิ รู้สึกอะไร
แล้ว มาปวดจากตอนนี้ปะ โอ้ย
สาตั้งใจฟัง เออ เรื่องมันยังบ่จบเลยนี่ มีต่อมีต่อ
หลังจากข่อยเสร็จกิจ โอ้ย สบายใจ ออกเบิดใส่เลย
ข้อยก็รู้สึกได้ยินเสียงอีหยังบางอย่าง เสียงมันดังแคกแคกแคก
เสียงผู้ใดวะ หรือว่าสิเป็นเสียงซุ่มโจร
กูโดนผีหลอกหรือเปล่าวะข่อยตกใจข่อยก็รวบรวมความกล้า

เหยียบขี้เจ้าของ หยุด

หยุด หยุดอย่าขยับยกมือขึ้น ครับ

บ่แม่นผีเป็นตำรวจ โอ้ย

แหมพี่รู้ไหมไอ้ที่พี่โทรมาเสียงดังเกือบทำให้โจรจับผมได้แล้วนะ
มึงปัญญาอ่อนบ่เหรอกับประสบการณ์ก็มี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

งบักไฟนี่คือสรพงษ์เฮลมีนะครับ มันก็ยังบ่
หาว่าข่อยเป็นนักข่าวบังหน้า เออพูดถึงตำรวจแล้วนี่ร้อยเวรหาย
ไอชาติ

ฉันเพิ่งย้ายมาแค่สองสามเดือนเอง
อีกอย่างแกติดต่อได้ซะที่ไหน
ตั้งแต่ลาออกแกก็ขาดการติดต่อกับฉันไปเลยนี่หว่า

ว่าแกลาออกจากตำรวจเพื่อมาเป็นนักข่าวอะ

แล้วนี่แกจะ

ก็พี่แกท่าทางมีพิรุธสุดๆ

แกตอบฉันมาดีกว่าว่าแกมาทำอะไร

ฉันรู้นะว่าแกไม่ไว้ใจตำรวจ

และสามารถเป็นที่พึ่งให้ประชาชนได้ทุกเมื่อ
แกอย่าทำให้ตำรวจดีๆพวกนั้นเขาเสียกำลังใจสิวะ

จุด

เฮ้ย
ไอ้แทน ไอ้แทนอยู่ก่อนเว้ย ใจเย็นๆสิวะ
ให้กูมาเป็นตำรวจทำไมวะ ฮะ ถ้าเป็นตำรวจแล้วจับโจรไม่ได้อะ
มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนสิวะ ขั้นตอนขั้นตอนอะไร ขั้นตอนที่จับโจรไปนอนคุก
หนึ่งคืนแล้วปล่อยออกมาก่อคดีเรื่อยๆเนี่ยนะ แต่ทุกอย่างมันต้องผ่านกระบวนการ
การพิสูจน์ตามกฎหมายนะเว้ย สูตรตามกฎหมาย แกไม่เห็นเหรอว่ามันคือของจริงอะฮะ เมื่อกี้มันยังพูดเองเลยบอก
นอนคืนเดียวเดี๋ยวนายมันก็มาปล่อย รู้ฉันรู้ แต่ฉันเลือกที่จะปฏิบัติตามขั้นตอน
ไม่ใช่ฉันปกป้องโจรนะเว้ย แต่ฉันปกป้องกฎหมาย กฎหมายที่ทุกคน
แม้แต่ตำรวจอย่างฉันแล้วก็แกที่ต้องปฏิบัติตาม
สรุปแกเลือกที่จะปกป้องกฎหมายใช่ไหม อืม
เค ได้ งั้นฉันจะไว้ใจแก
และฉันหวังนะ ว่าแกจะเป็นทั้งเพื่อน และตำรวจที่ฉันไว้ใจได้
Are we ปอคะ พี่แทนเขาเคยเป็นตำรวจเหรอคะ

แล้วทำไมถึงลาออกมาเป็นนักข่าวอะ
เอาไว้ไปถามเจ้าตัวเองก็แล้วกันนะ เพราะว่าซ้อไม่ใช่คนขี้เมา

เมานิดเมาหน่อยก็ไม่กล้า
ทุกคน นี่สารวัตรรักชาติ จะเป็นคนที่มาประสานงานเรื่อง call center ตามแผนที่เราวางไว้

จะเป็นคนที่ประสานงานโดยตรงกับตำรวจ
สวัสดีค่ะ หนูนิด นิตยามิตรแท้ จากสำนักข่าวด็อกนิวสำนักข่าวออนไลน์อันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ

ก็เจอกันครั้งแรกมันก็ต้องทางการหน่อย

ไม่หรอกวะ น่ารักดี

ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ ผมร้อยตำรวจเอกรักชาติมุ่งทำดีครับ
ปฏิบัติหน้าที่สพดสตรครับ
โห บังเอิญจังเลยนะคะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข้อมูลแล้วก็พิกัดที่แน่นอนเนี่ย
พี่แทนอะจะให้หนูนิดไปประสานงานกับสพดสตร.
ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกัน
แกเป็นอะไรวะไอ้แทน ไม่สบายเหรอ?

แหม ไม่มีใครคิดจะแนะนำซ้อเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ ดิฉันซอจิ๋มนะคะ

ยินดีที่ได้ร่วมงานกับสารวัตรนะคะ ยินดีที่สุดเลยค่ะ มีอะไรแล้วก็ ครับ

เอางี้เดี๋ยวฉันอยากจะกลับไปที่โรงแรมไปอาบน้ำก่อนนะ

แล้วเนี่ย อะไรเนี่ย
เอามือออกไปเลย

ซอได้กลิ่นของพลังงานอะไรบางอย่างนะ
กลิ่น กลิ่นแรงด้วย กลิ่นอะไรอะ ไม่เห็นได้กลิ่นเลย กลิ่นอะไรอะซอ อ้าว ไปใส่
บักแทน ไปน้ำแน่นี่ สนับ
สนุนโดยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณดีกับ

แท็กอีซี่หอมด้วย ยาอมกำกิก

ทำให้ชุ่มคอยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้าน

ไป อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุก

แล้วข้อมูลของพวกมันมาให้ได้มากที่สุด

โอ้ยซุ่มสูยางให้เร็วนะ อัน

พวกมันบ่ได้พาเรามาขายใช่บ่ครับ

เอาโทรศัพท์มา

โทรศัพท์มา มา เอาแล้ว
来。
มา

ไป

ไฟอหย่างมันสิมาดูอยู่หม่องนี้

โอ้ยโอ้โห

เดี๋ยวก็ตายหรอก โอ้
ผมก็คิดว่าพี่ล้อเล่น
แต่ก็ขอบใจนะ ที่ช่วยชีวิตไว้อะ
แต่ตีนพี่นี่แม่งโคตรหนักเลยว่ะ
โอ้

นี่พวกเรา ถูกหลอกมาแล้วใช่ไหมนี่?

แล้ว ตอนที่สมัครงานมานี่ไม่รู้กันเลยเหรอ
ก็ตอนแรกอะ มันบอกว่าทำบ่อนออนไลน์
ผมก็เห็นเพื่อนผมทำกันเยอะแยะ

ผมก็อยากทำเพื่อจะหาเงินไปไถนา

คันเราเฮ็ดตามเขาบอก ก็คงสิบ่เป็นหยังดอก แม่นเฮาก็แค่
ตามที่เขาบอกอะอยู่บ้านก็สิอดตาย ลองมึงก็คงบ่เป็นหยังดอก แต่ข้อยคิดฮอดบ้านแล้วก็หิวนำ
แล้วแกมาจากไหน

ผมว่ามันน่าจะถึงจุดที่พวกมันอยู่แล้วนะ

เดี๋ยวเราให้ต่อติดต่อกลับมาก่อนดีกว่า

ฮะ พาดบักห่านี่ไหม

มันจับพวกผมขังไว้ในห้องอะพี่
ตึกไม่แน่ใจต้องไปตึกไหนสักที่หนึ่งอะพี่
แล้วอ๋อมันก็ยึดโทรศัพท์ทุกคน
แต่โชคดีอะที่พี่ผมเอามาอีกเครื่องนึงอะขอบคุณนะพี่

ยังไงแกเก็บภาพแล้วข้อมูลของพวกมันมาให้ได้มากที่สุด
แล้วติดต่อกลับมาทุกๆหกชั่วโมงโอเค

ไม่รู้ว่าพี่แค่นี้ก่อนนะ

รู้ว่ะ เฮ้ยมันหนีไปคนหนึ่ง ออกมา เข้าไป
เข้าไปก่อน เอาไป เอาไปดิ
พวกมึงไม่ต้องสนใจมันหรอก เดี๋ยวมันก็มา
เออไม่โอนไม่ต้องโอนวะ

ไม่ต้องสนใจ พวกมันให้ทำอะไรก็ทำไปก่อน เข้าใจปะ
พวกมึงอะ สองคนเลย สอนงานพวกมันด้วย

เดี๋ยวมึงดูกูนะ

สวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้าง
เฮ้ย หัวเราะอะไรมึงเนี่ย
ก็ ผมไม่นึกว่ายังจะมีคนเล่นมุกแบบนี้อีกอะพี่
มุกไหนที่กูยังใช้ก็แสดงว่ายังมีคนเชื่อ

บางทีข่าวสารก็ยังเข้าไม่ถึง

มึงตายกูบอกเลย

จากสภเชียงรายครับ
เอ่อคุณมีพัสดุต้องสงสัยครับ

ตอนนี้มีพัสดุต้องสงสัย
เอ่อส่งมาที่สภเชียงรายครับ

พัสดุผิดกฎหมายครับ

คุณยายสะดวกเดินทางมาแจ้งความที่สภ.เชียงรายไหมครับ

เดี๋ยวจะให้คุยกับสารวัตรครับ

งั้นเดี๋ยวผมโอนสาย
ให้คุยกับสารวัตรเลยนะครับ

ผมสารวัตรถนอมสภ.เชียงราย

แต่จะมีค่าใช้จ่ายในการแจ้งความ

คุณยายจะต้องคดีความและโดนจับติดคุกครับ
ติดคุกบ่ ข้อยบ่รู้เรื่องเด้
คุณยายต้องแจ้งความออนไลน์เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ครับ

ต้องจ่ายเงินจักบาทล่ะคุณตำรวจ

ยายบ่มีดอกเงินหลายปานนั้น

ตอนนี้คุณยายมีเท่าไหร่ จ่ายมาก่อนได้ครับ

ได้ครับคุณยาย เดี๋ยวคุณยายโอนมาที่

ก็ไอ้เนี่ยครับมันตัดสายคนโอน
มึงดูไอ้หัวไก่นี่เป็นตัวอย่าง

เออ เออ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย

ไม่ยอมแล้วโอ้
สนับสนุนโดย

มีเมียแล้วไม่ใช่เหรอคะ ยังครับ

ครับเนี่ย ฮัลโหล ไอ้ต่อ จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร สนับส
นุนโดย Fisherman's Friend Cherry หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษ Yamaha Fazzio

ไตเนี้ย อ้ายว่ามันโดนเลยเด้นี่

หนูนิดกับซ้อหายไปไหนเนี่ย
เช้านี่ล่ะย่างออกไปสองคน

พอดีฉันแวะไปตลาดว่าจะซื้ออะไรมาให้กิน

ไปเจอคุณหนูนิดกับซอเขาให้

พรหมลิขิตกับฉันก็ดีสิยะ
ซอยยินดีรับเป็นเนื้อคู่นะคะ

เอ้า

เย็บกัน
ไหวปะเนี่ยมึงอะ

ระวังระวัง ไหวไหมเนี่ย

แม่งเอ้ย ห้องก็เล็กนิดเดียว

ถ้าไม่อยากเจ็บตัว อย่าก่อเรื่อง

เป็นไงบ้างอะโอเคปะเนี่ย
น้อง พี่ พี่ พี่
ไม่สบายใกล้ตายแล้วพี่จะตายแล้วพี่ พี่ เปิดประตูดิพี่ พี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเด็ก ใหม่ พอ ต่อให้มึงตะโก
นจนคอแตกอะมันก็ไม่สนใจหรอก พี่

ไปไหมเนี่ย เอามาขึ้นมา
เตียงกันเถอะ ช่วยช่วยช่วยกันช่วยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วยกันช่วยหน่อยช่วยหน่อย ดีๆเดี๋ยวมันจะตายห่าไปซะก่อน นั่งนั่ง

มอนหมอนหมอนหมอน โอ้ยขยับตัว
เอาไงดีวะเนี่ย ฮะ

แต่พอคิดได้ว่ากูไม่รอดแน่

เดี๋ยวหมดสัญญามันก็ปล่อย

แล้วทำไมพี่ถึงยอมให้มันขังพี่อยู่แบบเนี้ย
ถ้าพวกเองอะทำให้พวกมันไว้ใจได้

ที่ให้พวกเองอะออกไปข้างนอกได้

แล้วถ้าพวกมึงสองคนไม่อยากอยู่ในสภาพแบบเนี้ย

พี่เป็นไรอะ เออ อุ้ยเปล่าเปล่าเปล่า

อะไรของมันวะ

พี่ โอ๊ย
ทำไมไม่รับวันนี้เป็นไรปะเนี่ย โอ้ยอย่ามาจมไหล

แล้วเด็กนายขาดการติดต่อนานหรือยัง

ฉันจะประสานงานกับตำรวจฝั่งนู้นให้

เตรียมประสานงานกับตำรวจฝั่งนู้นให้ผมที

โอ้ขอบคุณครับพี่

อ้าว
เดี๋ยวก่อน

ฮัลโหล
เฮ้ย

แต่ทุกอย่างมันต้องผ่านกระบวนการการพิสูจน์ตามกฎหมายนะเว้ย

แม้แต่ตำรวจอย่างฉันแล้วก็แกที่ต้องปฏิบัติตาม
กำลังสงสัยว่าแวนดี้กำลังติดต่อใครบางคนที่น่าสงสัยอยู่
คนคนนั้นจะเป็นเจ้าลัทธิที่หลอกผู้หญิง

เขาคือนายมั่นคงรวยทรัพย์หรือเสี่ยหมี

ความจริงเริ่มเปิดเผยออกมาแล้ว
ซอรู้ได้ไงว่ามันเป็นหมอเสน่ห์หลอกหญิงอะ

ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าผู้หญิงพวกนั้นน่าจะไม่ได้สติ

ครับ

ขอโทษพี่แรงไปหรอ
สัญญาณแมปมันนิ่งอยู่ตรงนี้นานแล้วอะพี่พี่แทน

หวานเจี๊ยบ

แต่เข้าอะไรเข้าอะไรก็สิทธิ์หาได้หมด
จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคย
รถแรงมาแต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลย
ไหม จะได้ใจหรือเปล่า
จะเข้าอะไรเข้าอะไรก็สืบหาได้หมด
เขาอะไรเขาอะไรไม่เคยรถลางหลัก
แต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลัก
รู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า